เขาเป็นคนปั้นลูกของแม่นาคพระขนง
ปั้นก็ยาวประมาณเนี้ยแล้วผมก็เอานอนพึ่ง

คนนี้ก็ชื่อตะติ๊กเขาก็พูดคำเขาบอกว่า
ไหนใครบอกว่าอาจารย์เทียมนะใจดี
ดูดิปล่อยให้หลานนอนยุงกัดดิ้นกระเด้ากระเด้ากระเด้า

พอพูดแค่นั้นตะติ๊กคนที่พูดเนี่ยเข็นรถคว่ำเลยครับ